ส่วนทางด้านของลุงปานหมื่นโยชน์ชายพิการที่เป็นอีกหนึ่งคน
ที่ตั้งใจจะเดินทางมากราบสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ
ตอนนี้เป็นเวลากว่า สิบสอง ชั่วโมงแล้วค่ะที่ลุงปานเนี่ยเดินทางด้วยรถสามล้อพระราชทาน
เพื่อตั้งใจที่จะมาที่พระบรมมหาราชวัง
ปานหยุดพักเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ
เพราะว่าใจนั้นอยากที่จะมาหาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชให้ได้เร็วที่สุด
ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตกันค่ะ
ตลอดทั้งวันของการเดินทางในวันที่ห้าของลุงปานหมื่นโยชน์
อายุ แปดสิบสี่ ปี ชาวนาจังหวัดบุรีรัมย์ชายพิการทางร่างกาย

กระดูกทับเส้นประสาท ยังคงมุ่งมั่นโยกรถสามล้อพระราชทาน
ตามกำลังที่มีไปตามไหลทางถนนมิตรภาพ
จุดหมายปลายทางคือ พระบรมมหาราชวัง
เพื่อถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ระหว่างสองข้างทางจึงมีชาวบ้านคอยออกมาให้กำลังใจ
ลามวกเหล็ก อำเภอมวกเหล็ก ที่พักพิงในคืนที่ สี่ ของการเดินทาง ไปถึงอำเภอเมือง
ซึ่งลุงปานหยุดพักเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
สำหรับทานมื้อกลางวันและเข้าห้องน้ำ
เพราะต้องการจะเดินทางให้ถึงพระบรมมหาราชวัง

ลุงถ้าไปถึงวังเนี่ยลุงอยากอยากพูดอะไรกับพระองค์
คือถ้าไปถึงวังแล้วไปถึงสถานที่จุดที่หมายแล้ว
เพราะว่าก็คือผมอยากขอความช่วยเหลือ ขอร้องให้ความช่วยเหลืออนุเคราะห์
ให้ผมไปกราบใกล้ๆที่ผมได้มา
สุมวสาขอก็ตุ้มยุหันกะขอให้
ขอให้เพิ่นมีความเมตตา
บางทีก็ผมที่ให้ผมเข้าใกล้จังจะ

แต่ใจลุงปานก็ยังสู้และอดทนต่อแสงแดดที่ร้อนจัด
ทำให้เจ้าที่กู้ภัยต่างแสดงความห่วงใย

และยืนยันจะคอยดูแลตลอดการเดินทาง

ก็ดีใจครับที่ว่าลุงแกเป็นคนที่เริ่ม

เหมือนกับที่ลุงแกทำแล้วก็มาช่วยแกอีกแรงครับ
ห่วงสุขภาพลุงมากกว่าว่า
กลัวลุงแกจะ มีความดันขึ้นระหว่างทางที่ไป
อาจจะเหนื่อยล้าเนอะแต่ตอนนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ

และการจราจรบนถนนมิตรภาพที่มีรถค่อนข้างเยอะ
แต่ลุงปานและเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เหน็ดเหนื่อยหรือย่อท้อ
โดยคาดว่าลุงปานจะใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ สองถึงสาม วัน
จึงจะถึงพระบรมมหาราชวัง
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน